ดูกันนะว่าอีกกี่วันกันหนอที่จะถึงวันที่นักเสี่ยงโชคอย่างเราเราเรารอคอยกัน
วันเองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะถึงวันที่สิบหกมีนาคมแล้วนะคะ
หลายคนยังไม่มีเลขในดวงใจเลยมาจะมาวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ได้เอาตัวเลขพอหอมปากหอมคอมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
แต่บอกเลยนะว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่มือใหม่เขาขอมาฝากเนื้อฝากตัวกันสักนิดนึง
เจ้าพ่อเจ้าแม่มือใหม่ที่ว่านี้ก็คือหนุ่มแน็กชาลีกับสาวนาวธิสานาศค่ะคุณผู้ชม
จะได้ไม่มีปัญหากันแบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรแบบนี้
ถ้าเกิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมามันจะได้ไม่มีปัญหากัน

ถูกต้องนาวเนี่ยถามแน็กว่า
แน็กถ้าเกิดใบนี้เนี่ยถูกรางวัลขึ้นมาจะทำยังไง
หนุ่มแน็กเขาตอบแบบชัดเจนหนักแน่นการันตีทันทีเลยนะคะ
เขาจะบอกว่ายังไงไปดูคลิปกันจ้ะ
ผมรับประกัน เพื่อนเขาหยิบให้เรา แน่ถ้าเกิดถูกอะ ผมรับประกัน
ว่า ถูกแดกแน่นอน แดกแน่นอน แดกแน่นอน
โอ้
โอ้โหเการันตีมาขนาดนี้แล้วจะซื้อตามได้อย่างไร
ทำลายทำลายทำลายความหวังกันจริงนะคุณผู้ชม
แต่ถึงแม้ว่าแน็กจะออกมาบอกออกมาบอกแบบนี้
แต่เหล่านักเสี่ยงโชคเขาก็อยากรู้อยู่ดีว่าเออลอตเตอรี่ที่นาวถือเนี่ยมันเลขอะไรกันหนอ

เลขเจ็ดสามห้าศูนย์สี่แปดอันนี้คือเลขที่เขาถืออยู่นะคะเป็นเลขของลอตเตอรี่ที่เขาถืออยู่
ซึ่งเดี๋ยวยังไงวันที่สิบหกนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงแหละ
ว่าเลขที่สาวนาวถืออยู่เนี่ยมันจะออกตามที่ใจหวังหรือเปล่านะคะ

ทำไมแน็กมาขนาดเนี้ยโอ้โหสุดโอ้โห ดูลีลา แล้วนางดูขึ้นเยอะ
แล้วสาวเซ็กซี่เมืองไทยจะมีที่ยืนกันได้ยังไงล่ะ

ฉันลืมภาพแน็กแฟนฉันตัวน้อยของฉันไปเลย
ก็เป็นตัวของตัวเองไปคุณผู้ชมค่ะ